ช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะบางคนเนี่ย

บางคนถ้าเกิดไม่ได้อยู่ด้วยกันก็วีดีโอคอลหรือโทรศัพท์หากันก็ได้

หลังจากที่แหมพี่ก้องนี่ก็ต้องไปคอนเสิร์ต

แต่ว่าก็ไม่ทำให้หนุ่มลูกทุ่งอย่างพี่ก้องห้วยไร่
วิตกกังวลเพราะว่าก่อนที่เขาจะล็อกดาวน์กันเนี่ย
ก้องพาครอบครัวไปอยู่ที่บ้านสวนที่จังหวัดสกลนคร
ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคมแล้ว

คือมองในแง่ดีก็คือดีมากนะช่วงนี้
เพราะว่าได้ใช้ชีวิตกับลูกและภรรยาแบบเต็มที่เลย
จากที่ต้องไปร้องเพลงข้างนอกทุกวันทุกวันไม่ค่อยได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ตอนนี้ได้อยู่บ้านกอดลูกกอดเมียสุดแสนจะสบายใจเห็นไหมล่ะ
โดยหลังจากที่มีข่าวออกมานะคะว่า
รัฐบาลจะประกาศขยายพรกรฉุกเฉินเพิ่มอีกหนึ่งเดือน
พี่ก้องก็เลยอ้าวตั้งใจว่าสิ้นเดือนเมษายนนี้จะขึ้นมากรุงเทพ
แล้วจะเอาข้าวสารมาให้คนยากไร้ที่กรุงเทพได้กินกันด้วยจ้ะ
ก็เดี๋ยวจะเอาข้าวสารมาให้คนที่กรุงเทพแบ่งกันไปทานนะ
ส่วนนี้ค่ะเป็นเรื่องของเพลงก็คือมีชื่อเพลงว่าเพราะว่าเลือกแล้วนะคะ
ความลำบากของหมอกับพยาบาลที่ทำงานหนักไม่ไหวก็เลยหยิบ
ขึ้นมามาแต่งเลยแต่งเนื้อร้องและทำนองเพลงนี้เพื่อส่งมอบกำลังใจไปให้ค่ะ เนื้อหากับประมาณว่าอั่นคุณหมอและพยาบาลที่เพิ่นเลือกอาชีพอัน เป็นคุณหมอแล้วต้องอยู่กับคนไข้ต้องอยู่กับความเป็นความตาย ก็ต้องรักษาชีวิตให้เฮาให้เฮาได้กลับบ้านหาพ่อแม่พี่น้องเฮาแต่ว่าคุณหมอและพยาบาล
เพิ่นก็มีครอบครัวคือกันเพิ่นก็เสี่ยงตายคือกันก็เลยอยากให้กำลังใจคุณหมอและพยาบาลตรงนี้ครับ อืมค่ะ ก็ซอยเหลือกันเนาะอืมค่ะอ่าน้ำใจคนบันเทิงก็ยังมีมาอย่างไม่
อย่างต่อเนื่องเลยนะคะมาไม่หยุดเลยค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะอย่างที่เห็นในภาพนักแสดงสาวคุณออมสุชาพร้อมกับกลุ่มเพื่อนสนิทนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะหวาน
ใจนะคะหนุ่มแอมพิธานค่ะ ร่วมกันนำถุงถุงยังชีพนะคะ ที่มีทั้งข้าวสารอาหารแห้งนะคะ รวมไปถึงข้าวกล่องอีก สามร้อย กล่องค่ะ ไปมอบให้พี่น้องชุมชนย่านนางเลิ้งนะคะ ที่วัดสุนทรธรรมทานนะคะ ซึ่งมีเจ้าหน้า
มาคอยดูแลความสะดวกดูแลความเรียบร้อยเป็นอย่างดีค่ะ
ลงมือแพ็กถุงยางชีพทั้งหมดด้วยตนเองเลยนะคะ

มาอำนวยความสะดวกให้พวกเราด้วยนะคะ

ที่หลายคนร่วมใจกันเพื่อให้เราผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ
ก็ร่วมส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวภูเก็ตค่ะ

ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า เช่นกันค่ะ
ทั้งคู่นะคะได้ส่งอาหารไปให้ชาวบ้านนะคะ
ที่ตำบลราวัยและตำบลนะคะรัฐา
ซึ่งทั้งปรางและคุณโต้งก็โพสต์ข้อความส่งกำลังใจ
และความห่วงใยขอให้ทุกคนปลอดภัยกันด้วยนะคะ
คือเห็นความช่วยเหลือแล้วอดปลื้มใจไม่ได้เนาะ
ต้องนะคะต้องบอกว่าน้ำใจคนไทยหลั่งไหลไป
แต่ว่าก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ว่าช่วงนี้ประเด็น